มีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หอพักแถวนวรรณครที่ปฐุมธานี
ค่ะนะฮะพี่สาวบอกว่าโอ้โหใครก็ไม่รู้
อยู่ดีมารุมทำร้ายน้องชายตะโกนร้องขอชีวิตยังไง
ก็ไม่ยอมนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
นี่ฮะผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยถูกชายสามคนรุมทำร้ายแบบไม่ยั้ง
เลยนะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นพี่สาวพยายาม
ร้องขอให้หยุดก็ไม่ยอมหยุดนะ ไม่ยอมหยุดเลยนะฮะ ค่ะ
คนที่อยู่แถวนั้นก็มีก็ไม่ยอมหยุดครับ

อืม
หนูพี่พอแล้วพี่พอแล้วพี่พอแล้วหนูขอเถอะพี่
ผมไม่ทำอะไรพี่เลย

ของวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมที่หอพัก
แห่งหนึ่งแถวนวรรณครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ชายเสื้อฟ้าที่ถูกทำร้ายชื่อเบนส์ก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์
ไปตามภรรยาที่ผับแห่งหนึ่งมีเพื่อนขี่รถไปด้วยสองคันนะ
ก็ไปกันสามคนคือคันของคนเจ็บเนี่ยเขาขี่ไปคนเดียว
อีกคันนึงเนี่ยเพื่อนไปกันสองคนไปถึงผับแห่งนั้นไม่เจอภรรยา
เพราะว่าภรรยา ออกไปแล้วแต่ว่าตัวในเบนส์ไม่รู้
ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ขี่รถกลับนะ แต่ระหว่างทางที่ขี่รถกลับ
มีรถกระบะนะครับขับตามมานะครับ แล้วก็ มาชนกันจนทำให้รถจักรยานยนต์ของเพื่อนเนี่ย
เสียหลักล้มนะครับ ด้วยความตกใจตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เขาก็เลยรีบขี่รถหนีไปหอพักพี่สาวก็คือจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วรถเขาไปล้มหน้าหอพักพี่พอดี ตอนนั้นก็ทิ้งรถวิ่งขึ้นไปบอกพี่สาว
ว่าถูกคนขับรถไล่ตามมา อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงมอ
ไซค์ที่ล้มอยู่หน้าหอ ก็วิ่งลงมาดูก็เจอผู้ชายสามคนในคลิปนะฮะที่ขับปิ๊กอัพตามมา แล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
นะครับก็คือถูกรุมทำร้าย พี่สาวพยายามร้องห้ามปรามร้องขอชีวิตน้อง
มันก็ทำร้ายอยู่พักใหญ่อะ ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบนะฮะก่อนที่จะจากไป
วันนี้คุณควินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปเจอพี่สาวของคนเจ็บนะฮะ

พยายามตะโกนร้องขอชีวิตของน้องชายนะ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุน้องชายมาเคาะที่ห้อง
บอกว่าถูกคนขับรถตามมาจะทำร้าย
ตอนนั้นก็คุยกันอยู่สักสิบนาที
แล้วน้องชายบอกว่าเดี๋ยวขอลงไปดูรถจักรยานยนต์หน่อย
คือมันล้มจอดทิ้งไว้หน้าหอพักนะฮะ
ตอนนั้นก็พยายามห้ามน้องแล้วบอกอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง

พอน้องลงไปก็ตามน้องไป

พยายามตะโกนห้ามแต่ไม่มีใครฟังเลยครับ

ก็กังวลว่าเดี๋ยวลูกในท้องจะไม่ปลอดภัย

พอคนร้ายเห็นว่าน้องชายเธอแน่นิ่งไป

แต่ว่าเห็นเขารุมทำร้ายมานานแล้วค่ะ

แล้วก็นึกได้ว่าต้องถ่ายคลิปก็เลยต้อง

ขี่รถจักรยานยนต์ไปอีกคันนึงค่ะ
แซคนะคะเพื่อนของในเบ้นคนเจ็บ

เกิดเหตุก็คือติดไฟแดงอยู่ค่ะครับจู่จู่ก็มี
รถกระบะและรถจักรยานยนต์มาจอดข้าง

ส่วนตัวของในแซคกับในรุ๊ดก็บาดเจ็บเหมือนกัน

ก็เจ็บหนักถึงขั้นหายปลาร้าหนัก

กันหมดทั้งสามคนรถจักรยานยนต์สองคันเนี่ยครับ

ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

ไม่เคยไปมีเรื่องไม่เคยไปมีปัญหากับใครมาก่อนเลยจริง
ถ้าเกิดจับตัวผู้ก่อเหตุได้เนี่ยนะ

มาทำร้ายพวกผมทำไมอะผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใส่เลย พี่เบ้นคือขับหนีครับ

แล้วก็ปากเตะหัวก็

แล้วของพี่รุษว่าหายปลาร้าหักครับ

อันนี้คืออยากรู้เหตุ ครับ น่าจะผิดตัวนะ
แต่ผิดตัวเขาทำไมตีแรงจัง
เพราะ ก็ไม่เคยไปมีเรื่องกับเขาเลย
คือตอนที่มีข่าวนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ย
มันก็มีกระแสออกมาในลักษณะที่ว่า
กลุ่มคนเจ็บไปชูนิ้วกลางให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุก่อน
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยมารุมทำร้ายตามที่เห็นในภาพ
ตัวคนเจ็บออกมาย้ำออกมายืนยันเลยนะคะว่าไม่จริงนะคะ
ไม่ได้ไปชูนิ้วกลงนิ้วกลางอะไรให้ใครทั้งสิ้นนะคะ
ไม่รู้จริงว่าทำไมถึงมาโดนรุมทำร้ายแบบนี้
ผู้กำกับสพคลองหลวงค่ะพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวรรณคร
ว่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดเร็วนี้แน่นอนค่ะ
เพราะว่าตามภาพมันก็จะเห็นหน้าค่อนข้างชัด ไม่ได้มีการเบลอหน้า โอ้โห
แต่มันก็ป่าเถื่อนเกินไปนะ เกินไปค่ะไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตาม
คนเจ็บยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือถึงขั้นคนเจ็บบอกว่าโอ้โหพี่พวกผมสามคนเนี่ย
อย่างน้อยเนี่ยมันจะจำไม่ได้เลยเหรอว่าผิดคน
มันไม่ใช่สักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโดนกันน่วมเลยนะคะ